ซึ่งนอกจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเดือดร้อนจากน้ำท่วมอ่วมแบบนี้แล้ว
อีกพื้นที่หนึ่งก็อ่วมไม่แพ้กันนะคะที่ชาวบ้านบ้านช้าง
ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ก็อยู่กับน้ำท่วมมานานร่วมสองเดือนแล้ว
ความหวังเดียวของเขาตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
ขอให้น้ำลดก่อนปีใหม่ที่จะมาถึงนี้

ช่วยเหลือเป็นอย่างไรตามคุณบงกฎจุ้ยนิ่มไปดูกันค่ะ
แม้พื้นที่ตำบลบ้านช้างมีชาวบ้านบางส่วนได้รับความช่วยเหลือไปบ้างแล้ว
แต่ยังมีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล

และในวันนี้ทีมข่าวรถปลดทุกข์ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายกอบตกำนันและผู้ใหญ่บ้านบ้านช้าง
นำข้าวสารและถุงยางชีพพระราชทาน
จากผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
นำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้ด้วย
จากที่ทีมข่าวลงพื้นที่พบว่าตำบลบ้านช้าง
ยังมีบ้านเรือนประชาชนอีกหลายร้อยครอบครัว
ติดเกาะถนนถูกตัดขาดระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
โดยชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมตัดเพราะว่า

แต่พอฝนตกลงมาก็ทำให้น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นอีก
ตอนนี้ลำบากมากไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
แต่ก็ขอขอบคุณที่นำถุงยางชีพพระราชทานมามอบให้
ถ้าเป็นไปได้อยากขอให้น้ำลดก่อนปีใหม่

และได้ฉลองปีใหม่อย่างมีความสุข
ทุกวันนี้อยากให้มันแห้งไปเลย

ลำบากลำบากมากเลย
กลางคืนนอนพอลมมันมาโคมท้ายครัวแล้วนะ
จ้ะ โอ้โหเจ้าประคุณกูอยู่ไม่ได้แต่ละเว้ยเนี่ย
ไม้พอนี้หลุดแล้วใช้การไม่ได้เลย
น่ะส้มแล้วนี่ถ้าพังงั้นจะเอาที่ไหนซ่อมไม่มีจะกินอยู่นี่น่ะ

แล้วก็พอดีฝนตกเติมมาก็ขึ้นมาอีกหน่อย
ก็อยากให้ยุบไวได้ทำนาทำอะไรกัน
ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะนั่งเรือเข้าไปมอบข้าวสารและถุงยางชีพให้กับชาวบ้านได้
เพราะบ้านแต่ละหลังอยู่ห่างไกลกันมาก
โดยนายกอบตบ้านช้างบอกกับทีมข่าวว่าน้ำท่วมเกือบสองเดือนแล้ว
ตอนนี้ชาวบ้านลำบากก็เข้าใจว่าพื้นที่บ้านช้างเป็นพื้นที่รับน้ำของจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ก็อยากขอให้จังหวัดแก้ปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
เพื่อไม่ให้พื้นที่บ้านช้างถูกน้ำท่วมแบบนี้อีก
ตอนนี้ได้รับปัญหาความเดือดร้อนมานานนะครับร่วมสองเดือน
ระยะสั้นก็อยากให้รถอยู่ในระดับที่เดินทางสัญจรไปได้
เพราะว่าลำบากเรื่องการสัญจรการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค
นะครับแล้วก็ระยะยาวคือการเร่งผลักดันน้ำออกจากพื้นที่นะครับทุ่งเจ้า
ซึ่งเป็นทุ่งรับน้ำที่ระดับน้ำสูงมาก
ก็อยากจะฝากทางภาครัฐว่า ในระยะยาวก็ควรจะมีแผนงานว่า
การเร่งระบายน้ำออกจากระบบให้เร็วที่สุด

ก็คือเมื่อน้ำเข้ามาก็ควรจะหาทางออกให้ให้ทันท่วงที
โดย ระบบของ รัฐบาลน่าจะมีการส่งน้ำ ให้ทะลุออกไปสู่ทะเลโดยเร็วนะครับ
ไม่ใช่ว่าไปติดกั้นโครงการใดโครงการหนึ่ง
ซึ่งระบบน้ำไม่ให้น้ำผ่านอะไรอย่างนี้ครับ
นายกอบตบ้านช้างยังบอกอีกว่า
แต่ทางจังหวัดก็ไม่นิ่งนอนใจ
เตรียมให้การช่วยเหลือเปิดโอกาสให้เกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน
ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาแล้ว